กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูหนุ่มเซอร์อย่างไม้หมอนกันหน่อยดีกว่านะคะ
หนุ่มติสไม้หมอนวัชิรวิทย์ค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีเองนะคุณผู้ชมนะ

จะแนวไม่แนวเดี๋ยวไปลองฟังเสียงเพลงเพราะๆของหนุ่มไม้หมอนคนนี้หน่อยแล้วกันค่ะ แล้วทำไม ไม่รักษาไว้แล้วทำไม ปล่อยลอยหลุดไปแล้วเป็นไง รู้สึกแล้วใช่ไหมความเจ็บ

กับชีวิตแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งมันกลับหลุดลอยออกไป

จนตัวเองหลุดออกจากวงโคจรของตัวเอง
ก็ฝากซิงเกิ้ลแรกของผมด้วยนะครับ